หนึ่งนะครับก็เรื่องของปอกับโรเบิร์ตนั่นแหละฮะ
ปกับโรเบิร์ตที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยจังหวัดราชบุรี
วันนี้ปฏิบัติภารกิจอะไรบ้าง
แต่ที่แน่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเตรียมรายงานตัวนะคุณนะ
วันอังคารให้รายงานตัวทุกวันอังคารใช่ไหมค
ใช่ฮะต้องรายงานตัวนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ต้องหาในคดีอยู่
โดนไปสามข้อหาเนี่ยนะครับแม้ว่าจะปฏิบัติธรรมอย่างไรก็ตามนะฮะ
นี่ครับทีมข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบสารที่ปฏิบัติธรรม
ก็คือธรรมสถานวิโมกศิวาลัยที่อำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
วันนี้บรรยากาศตั้งแต่ช่วงหกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า
บรรยากาศสงบนิ่งคุณนี่คนในวัดผู้มาปฏิบัติธรรมเนี่ย
ก็ทำกิจกรรมกันภายในวัดนะฮะแล้วก็พระสงฆ์ผู้มาปฏิบัติธรรม
ก็เดินอยู่ภายในสารปฏิบัติธรรมแต่ว่าเราส่องไปไม่เห็นโยคีปอแล้วก็โยคีโรเบิร์ตนะครับ
ส่วนการบินทบาทเช้าวันนี้ก็มีรถกระบะของวัดท่าไม้
นำพระสงฆ์ออกไปบิณฑบาตเหมือนทุกวันแหละฮะเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
ทางผู้ปฏิบัติธรรมปูเสือที่บริเวณด้านหน้าสถานปฏิบัติธรรม
ร่วมกันทำบุญใส่บาทพระสงฆ์จำนวนเก้ารูป
โยคีปอและโยคีโรเบิร์ตไม่ได้มาปรากฏตัวให้เห็นนะฮะ
ไม่ได้เดินตามพระในการที่รับบินทบาทนะครับ
ทั้งที่การทำกิจกรรมใส่บาทของผู้ปฏิบัติธรรม
ที่ทำกันภายในสารปฏิบัติธรรมเนี่ย
ตอนแรกเราก็นึกว่าโยคีปอกับโยคีเบิร์ตจะออกมาด้วย
เพราะว่าอยู่แค่ข้างหน้าประตูไงแต่ไม่เห็นนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยสอบถามพระที่ดูแล
พระที่ดูแลให้ข้อมูลบอกว่าโยคีปอและโยคีโรเบิร์ตเนี่ย
ก็ยังคงปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดภายในโซนปฏิบัติธรรม
แต่งดการตามพระสงฆ์ออกบินทบาทแล้ว
เนื่องจากมันเป็นกระแสอยู่ใช่ไหมฮะ
ทางพระผู้ดูแลก็เลยให้งดออกมาข้างนอกซะ
จะได้ไม่เจอทั้งคนไม่เจอทั้งสื่อนะฮะ
และอีกอย่างหนึ่งจะได้มีสมาธิในการปฏิบัติธรรมภายในธรรมสถานเท่านั้น

ทำวัดแล้วก็กลับเข้าไปปฏิบัติธรรม

ยังอยู่ที่แห่งนี้ยังอยู่ที่ราชบุรีแห่งนี้
การจะเดินทางไปกาญจนบุรียังไม่ได้ไป
ทั้งคู่ยังปฏิบัติธรรมตามที่พระอาจารย์อุเทน

แล้วก็ทั้งโยคีทั้งสองก็กินอาหารมื้อเดียว
เดินจงกลมนั่งสมาธิพร้อมทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์
แล้วก็เมื่อวานนี้มีการปล่อยปลาดุกห้าสิบเจ็ดตัว
ตอนนี้ทั้งสองมีอาการปกติแล้วก็ไม่เครียด
เจ้าตัวก็ยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีไปไหน
และจะปฏิบัติธรรมให้ครบตามกำหนดเวลา สิบห้า วัน
ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ
ส่วนด้านความคืบหน้าในคดีนะฮะในวันพรุ่งนี้อย่างที่บอกไป
ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญเหมือนกันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม
ปกับโรเบิร์ตต้องรายงานตัวตามนัดหมายที่สพสวนพึ่งที่ราชบุรีนี้

ซึ่งอาจจะใช้วิธีการวีดีโอคอนเฟอร์เนสรายงานตัว
หลังจากที่ครบกำหนดฝากขัง
อย่างไรก็ตามทุกวันจะมีตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยที่ธรรมสถานทุกวัน
เพราะเรื่องของการรายงานตัวภายในกำหนดเวลาสำคัญนะคุณนะ

จะต้องกลับมารายงานตัวในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือเปล่า
พื้นที่ของสพเมืองนนทบุรีหรือเปล่า
ต้องเดินทางออกจากราชบุรี
ก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมหนึ่งวันในวันพรุ่งนี้หรือไม่
แต่ปรากฏเราก็ได้ข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าสามารถที่จะรายงานตัวที่สพสวนพึ่งได้

รายงานตัวมาที่กรุงเทพมหานครนะฮะ

หรือว่าจะพาไปที่กาญจนบุรีไปปฏิบัติธรรมเข้าถ้ำอะไรนั้นที่กาญจนบุรี
แต่ก็ห่วงเรื่องของการจะต้องรายงานตัวอีก
ใช่นี่เอาจริงนะสื่อก็ตามคนก็ตามดูทุกวันเลย
เพราะว่าตอนแรกมันก็มีข่าวออกมาคือ
จะเดินทุดงกลัวว่าจะข้ามไปทางฝั่งพม่า

แต่นี่คือก็เห็นความเคลื่อนไหวของทั้งสองโยคีทุกวันเลยเหมือนกันนะคะ